แต่ก่อนหน้านั้นนะครับในวันที่ สิบ ตุลาคมก็จะมีเกมอุ่นเครื่องเจอกับคองโก
ล่าสุดมีการยืนยันเรื่องของสนามแข่งขันออกมาแล้วครับ
ก่อนหน้านี้อากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นนะครับยืนยันหลังประชุมเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง นัด สาม ของกลุ่ม G ที่จะพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์วันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้
โดยการพบกับคองโกทีมอันดับเก้าสิบของโลกจากทวีปแอฟริกา
พิจารณาเพื่อใช้งานแทนสนามสมโพธิเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี
นะครับ เกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยกับคองโกนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด โดยจะเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
จากนั้นอังคารที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับต่อเนื่องความมันครับกับเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
เตะกันที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ลงสนามเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที